พาคุณผู้ชมไปหาของกินเด็ดอร่อย
คือตลอดข่าวของเราเนี่ยรวบรวมเรื่องราวของกินมาเยอะแยะมากมาย
แต่บอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้ไปกินคนเดียวไม่ได้ไปกินกันสามคนนะคะ
เพราะว่ามีแขกรับเชิญร่วมไปตลอดกินกับเรา

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้มีสาวสวยเดี๋ยวจะพาพี่ตุ๊กเนี่ยไปทานก๋วยเตี๋ยว

พี่ตุ๊กชอบทำอาหารอยู่แล้วใช่ไหม

เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ที่เป็นสูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยคุณแม่
ก็เลยอยากจะพาไปดูว่าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยยังไงกันบ้าง

ตามไปเลยนะคะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหม้อไฟแซ่บเพิงค่ะ
อยู่สาขาบ้านกุฎว่าตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสินนะคะ
ก็จะอยู่ติดกับถนนเลยก่อนที่จะถึงทางเข้าพุทธสถานภูดานหาย
ไปถึงก็จะเจอนี่ค่ะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณปุญยิสาเศษฤทธิ์นะคะ
เขาเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
กำลังง่วนอยู่หน้าหม้อหน้าเตาแบบนี้เลยพี่ตุ๊กเห็นไหม

คือเขาบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูเด็ดที่ใครมาก็ต้องสั่งก็คือ
ชุดหม้อไฟหมูกับหม้อไฟเนื้อ

มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยใครที่แบบอยากจัดหนักจัดเต็มแบบนี้
เครื่องเขาแน่นมากมีทั้งหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย
หมูชิ้นชิ้นสดลูกชิ้น
มาพร้อมกับน้ำซุปร้อนค่ะ
กับกลิ่นหอมที่ตุ๋นมาแบบหวานหอมกลม
แล้วเขาก็เสิร์ฟมาเป็นหม้อไฟร้อนแบบนี้ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เขาก็จะมีเส้นให้เลือกด้วยนะ

มีเส้นเล็กใช่ไหมชอบบะหมี่ใช่ไหม
หมี่ก็มีวุ้นเส้นก็มีนะคะแล้วแต่ความชอบเลย

อยากให้ทีวีมีกลิ่นค่ะบอกเลยนะคะ

แล้วราคาเขาไม่ได้แบบแพงมากด้วยนะคะ

สิบ บาทถ้าเป็นชามนะแบบไม่ได้เป็นหม้อไฟสามสิบบาท
แล้วก็เสิร์ฟมาทั้งแบบผักสดน้ำดื่ม
แล้วก็ถ้าเป็นชุดแบบหม้อไฟหมูหม้อไฟเนื้อเนี่ยค่ะ
ก็เริ่มต้นที่ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ยังมีพวกเมนูลวกจิ้มต่างเนี่ย
เอาใจแบบคนที่ชอบแบบสายลวกจิ้มสายเนื้อสายหมูนะคะ
แล้วก็เยอะแยะมากมายหลากหลายเมนู
คือทางร้านเนี่ยไม่ได้มีแต่เมนูก๋วยเตี๋ยว
เพราะว่าเขายังมีเมนูอาหารจานเดียวแบบราดข้าวอีกกว่ายี่สิบเมนู
ดีอะคือให้ลาดดูดิ ลาดเอง ใช่ครับ ใช่อันนี้ทำเป็นหม้อไฟกันไปเลย
แล้วร้านเขาเปิดทุกวันด้วยนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
ไม่มีวันหยุดใครผ่านไปผ่านมาแถวตำบลกุฎว่าอำเภอกุชินารายนะคะ
ก็แวะไปชิมกันได้เลยหรือถ้าเกิดใครไปไม่ถูก
หรืออยากจะสำรองโต๊ะล่วงหน้าสอบถามได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่าง
นะคะหรืออีกเบอร์ก็คือศูนย์ เก้า สาม
หรือทางเฟซบุ๊คเพจก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหม้อไฟแซ่บเพิงได้เลยจ้า

เลย เลี้ยงซี่เราเป็นผู้หญิงสามคน
คือผู้หญิงสาวไปเนี่ยคุณชนะต้องเลี้ยงแล้ว
ก็เป็นสิ่งที่ผมทำแล้วก็มีความสุข